ทีนี้หลายคนก็มองว่าเออโล่งใจแล้วเด็กแข็งแรง
แต่ว่านักโภชนาการเขาก็บอกนะคะว่าคือจริงก็ย่ามใจไม่ได้
แม้จะเห็นว่าสภาพร่างกายเขาดูไม่ค่อยอิดโรย
ดูเหมือนจะปกติตอบโต้ได้เคลื่อนไหวได้
แต่ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็อยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ที่สำคัญต้องดูแลเรื่องอาหารให้ดีด้วยนะคะ
นายสง่าดามาพงศ์ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ
และผู้จัดการด้านโภชนาการสมวัย
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
ออกมาพูดถึงเรื่องการดูแลสุขภาพแล้วก็โภชนาการ
โดยบอกว่าการนำเด็กออกมาจากถ้ำเนี่ย
ต้องมีการเยียวยาแล้วก็ดูแลเรื่องอาหาร
โดยเฉพาะเด็กที่อดอาหารมาประมาณ เก้าถึงสิบ วัน
จะสามารถดึงเอาพลังงานที่สะสมอยู่ในรูปของ
กลูโค้ชไกโครเจนโปรตีนไขมัน
เอามาใช้จนมีชีวิตอยู่รอดได้ถึงสองสัปดาห์หรือหนึ่งเดือน

แต่พอเจอเด็กแล้วเนี่ยการเยียวยาให้เด็กฟื้นฟูสภาพ

เงื่อนไขของการฟื้นฟูสภาพไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาหารอย่างเดียว
แต่ก็ต้องขึ้นกับความพร้อมและความแข็งแรงของเด็กด้วย
เด็กอดอาหาร เก้าถึงสิบ วันนั้น
ร่างกายสามารถดึงเอาพลังงานที่สะสมอยู่ในรูปของ
กลูโคสในรูปของไกลโคเจน รูปของโปรตีนและไขมันเอามาใช้ได้
จนกระทั่งมีชีวิตอยู่รอดได้เป็นสองสัปดาห์หรือหนึ่งเดือน
นั่นอาจจะเป็นเหตุผลเพราะว่าเด็กเป็นนักกีฬานะครับ
เด็กเป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงเด็กจึงอยู่สภาพนี้ได้
ในอันดับแรกทางการแพทย์ก็คงต้องเยียวยาดู สภาพร่างกายทั่วไปของเด็กก่อน
แล้วจะรักษาตามอาการนะฮะตรงนั้นแล้วก็ค่อยๆให้อาหารที่เป็นพวกแร่ธาตุ
เป็นพวกพลังงานที่อยู่ในรูปของร่างกายเอาไปใช้ได้ทันที
เช่นกลูโคสเข้าไปจะให้ทางสายยางจะให้ทางปากหรืออย่างไรก็แล้วแต่
สิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเนื่องจากกระเพาะและลำไส้เด็กยังไม่พร้อมที่จะรับอาหารแข็ง
เราจึงยังไม่ได้อาหารแข็งกับน้องทันทีทันใด
การฟื้นฟูสภาพเด็กนั้นอาจจะต้องใช้ระยะเวลา สักระยะใดระยะหนึ่ง
อาจจะห้าวันอาจจะเจ็ดวันหนึ่งสัปดาห์ขึ้นอยู่กับความพร้อมและสภาพของน้องนั้น
นั้น นายสง่ายังบอกด้วยนะคะว่าพอเห็นสภาพของน้องๆแล้วเนี่ยโอ้โหดีใจ
เพราะว่าน้องดูไม่อิดโรยมากมาย การโต้ตอบแล้วก็ปฏิกิริยาของน้องๆเนี่ยถือว่าปกติ
แต่ความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับน้องเนี่ยอาจจะมีทั้งด้านจิตใจบ้างหรืออะไรบ้างก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะคะ